สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
จับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องราวของสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะฝนที่จะเทลงมาในฤดูฝนปีนี้
ถือว่าเป็นหนึ่งความหวังสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่จะเข้ามาบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้งที่ตอนนี้ขยายตัวเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่อง
ถึงแม้ว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีฝนตกลงมาในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
แต่ฝนที่ตกลงมานั้นเป็นฝนที่เกิดจากพายุฝนฟ้าขนองนะครับ
ตกแบบมาไวไปไวจึงไม่สามารถที่จะเติมเต็มน้ำในแหล่งน้ำได้เท่าที่ควร
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับฝนที่เกิดในช่วงฤดูฝนนั้นเกิดจากการแตกต่างกันระหว่างอุณหภูมิ
รวมไปถึงความแตกต่างกันระหว่างสภาพอากาศ สองจุดสอง บริเวณนะครับ

จุดนี้เองเนี่ยนะครับต่อจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการก่อตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงเกิดขึ้นบริเวณดังกล่าวครับ
อีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณประเทศญี่ปุ่นนะครับ
แถวนั้นเนี่ยนะครับหลังจากนี้ก็จะเริ่มมีการก่อตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
ซึ่งความแตกต่างกันระหว่างสองสภาพอากาศนี้เองจึงเหนียวนำให้เกิดการเคลื่อนตัวของกระแสลมเกิดขึ้น
โดยกระแสลมนั้นจะมีการเคลื่อนตัวหมุนวนออกจากบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงนะครับ
กลายเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนเองนะครับ
เข้าสู่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกาะตัวบริเวณประเทศญี่ปุ่น

เพราะว่ากระแสลมดังกล่าวนั้นก็จะมีการเหนียวนำเอาไอน้ำ
ที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝน
แล้วก็พัดเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา
นี่เองแหละครับจึงทำให้เมืองไทยของเรานั้นจะมีฝนแล้วก็มีน้ำเพียงพอ
ที่จะใช้ในการอุปโภคบริโภครวมถึงการเกษตรที่หลายคนตั้งความหวังไว้
อีกหนึ่งปัจจัยก็คือร่องฝนหรือว่าร่องหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
เกิดจากการที่มีการพาดผ่านของแนวฝนเชื่อมต่อระหว่างหย่อมความกดอากาศต่ำสองจุด
บริเวณดังกล่าวนั้นจะถือว่าเป็นบริเวณที่มีฝนตกชุกกว่าบริเวณอื่นๆนะครับ
โดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าร่องหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าร่องฝนนี้เอง
จะมีการก่อตัวในบริเวณพื้นภาคใต้ก่อน หลังจากนั้นจะค่อยๆเลื่อนไปบริเวณทางตอนบนนะครับ
โดยจะมีการเคลื่อนตัวตามหลังการเคลื่อนตัวของแนวตั้งฉากของดวงอาทิตย์ประมาณหนึ่งเดือน
นั่นหมายความว่าในช่วงเดือนหน้าเนี่ยนะครับก็จะเริ่มมีการก่อตัวของบริเวณร่องฝน
แล้วก็เคลื่อนตัวไปบริเวณทางตอนบนต่อไป
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนในฤดูฝน
แต่ว่าในระยะนี้เองนะครับถึงแม้ว่าปัจจัยต่างจะยังไม่รุนแรงพอ
แต่ว่าตอนนี้ยังคงมีหลายพื้นที่ที่น่าเป็นห่วง
เพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองอยู่
ปัจจัยสำคัญก็เนื่องมาจากกระแสลมสองบริเวณสองทิศทางด้วยกันนะครับ

อย่างแรกก็คือกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อบเอาความชื้นเข้ามาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางของไทย
ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือกระแสลมตะวันตกนะครับ

ก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองบ่อย

แล้วก็เฝ้าติดตามสถานการณ์เรื่องของพายุฝนฟ้าขนองอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนตอนบนของไทยในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
มีการเหนียวนำเอาความชื้นก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนตกในบริเวณดังกล่าวได้อยู่
ดังนั้นในระยะนี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศได้นะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ